ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเราติดตามความคืบหน้ามาให้
สำหรับกรณีที่มีรถทัวร์ค่ะประสบอุบัติเหตุที่เป็นไฟลุกท่วม
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพสองในห้าเป็นเด็กนะคะ
แล้วก็มีสองศพค่ะที่เป็นแม่ลูกกันนะคะ
ก็คือนางสาวปรางทองวัยยี่สิบสี่ปีกับเด็กหญิง
ปวรรัฐวัยหกขวบหรือว่าน้องเมษานะคะที่น่าเศร้าคือเมื่อวานนะคะวันเกิดเหตุสิบสามเมษายน
วันเกิดน้องค่ะ แล้วน้องประสบเหตุวันนั้นแล้วน้องเสียชีวิตนะคะ
น้องอายุหกครบหกขวบพอดี นี่ค่ะ ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านพี่เขยของนางสาวปรางทอง
ผู้เสียชีวิตนะคะก็เป็นมีศักดิ์เป็นลุงเขยของน้องเมษา
ก็มีญาติญาติจากอุดรธานีที่เป็นบ้านเกิดเนี่ยเดินทางมารวมตัวกันเพื่อจะเตรียมไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์
ขอรับศพสองแม่ลูกกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
นางสาวยุภาวันนะคะพี่สาวของนางสาวปรางทองก็บอกว่า
ตอนนี้ครอบครัวมั่นใจนะคะว่าห้าศพที่เสียชีวิตเนี่ยสองในห้าเป็นศพของน้องสาวแล้วก็หลานสาว
แต่ตอนนี้คือยังไม่สามารถรับศพกลับมาได้
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าให้รอวันทำการก็คือ สิบเก้า เมษายน
วันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จะนัดครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งห้าศพมาพิสูจน์อัตลักษณ์ร่วมกัน
ก็จะได้รับศพกลับไปกันเลยนะคะ
ทีนี้ทุกคนบอกว่าคือมันไม่สะดวกเพราะทุกคนก็ต้องกลับไปทำงานต่อ
เพราะนี่คือเป็นการลาต่อเนื่องจากวันหยุดยาวซึ่งเขาทำไม่ได้
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลหน่อยได้ไหม
ญาติทุกคนที่เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีเนี่ยจะได้ร่วมกันส่งดวงวิญญาณน้องไปสู่สุคติ
นายธนาดลดลประมวลพ่อของน้องเมษาและครอบครัวนะคะ
หลายคนเนี่ยพอเดินไปเห็นสภาพรถทัวร์ที่สภาพเหมือนโครงเหล็กอะค่ะ

หลายคนบอกว่า ต้องสูญเสียทั้งนางสาวปรางทองแล้วก็น้องเมษาไปแบบไม่มีวันกลับ
จากนั้นนายธนาดลผู้เป็นพ่อนะคะก็ไปเชิญอัญเชิญวิญญาณลูกสาวที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ก็เอานมกล่องเสื้อผ้ารองเท้าแตะรูปของน้องนะคะดอกไม้สายสิญจน์วางไว้บนผ้าขาวจุดธูปเทียนปักลงพื้นดิน
ก็มีพระสงฆ์มาทำพิธีให้นะคะหยิบดินมาวางบนผ้าขาวแล้วก็สวดทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องกลับบ้าน
ซึ่งนายธนดลผู้เป็นพ่อกับครอบครัวเนี่ยก็เรียกชื่อน้องเมษาให้กลับบ้านก็ใช้เวลาในการทำพิธีไม่นานนะคะ
คุณพ่อบอกว่าก็จริงแยกกันอยู่กับภรรยามาสองปีแล้ว ซึ่งน้องเมษาก็อยู่กับอดีตภรรยาก็คือนางสาวปรางทองนะคะ ครับ
วันเกิดเหตุก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะพาลูกสาวกลับบ้านมาจัดงานวันเกิดให้รอรับด้วย ถ้าถึงดึกเนี่ยให้ไปลงที่บขสโคราชแล้วเดี๋ยวจะไปรับ
หลังจากนั้นก็ติดต่อกับนางสาวปรางทองไม่ได้อีกเลย จนรุ่งเช้าค่ะติดต่อกับญาติเพื่อขอที่อยู่ ไปดูก็ไม่พบตัว ไปหาที่บขสโคราชก็ไม่เจออีก
สุดท้ายถึงเพิ่งมารู้ว่าค่ะว่า คืนนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้เสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
เขาบอกว่าคืนเกิดเหตุเขาเตือนภรรยากับลูกนะ บอกให้ระมัดระวังเรื่องโควิด สิบเก้า ในระหว่างเดินทางด้วย อาจจะได้รับเชื้ออะไรได้ แต่ก็ไม่ได้เตือนเรื่องนี้เพราะไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุสลดแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าน้องน้องกับแม่กอดกันอยู่กอดกันแบบเสียชีวิตที่นั่งตักแม่อยู่นะครับ ครับ ก็มันคน หัวอกคนเป็นพ่อนะพี่ผมก็ ร้องไห้ตลอดเมื่อวานนี้ที่แรกผมบอกว่าไม่เป็นไรมามาจัดย้อนหลังก็ได้ให้มาพร้อมกับพี่สาวก็ได้แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะกลับจะกลับเลย ก็พี่สาวก็มาส่งแบบเหมือนเขาจะรีบกลับรีบกลับอย่างเดียวเลยครับบอกตลอดว่าดูดูลูกดีๆนะช่วงสถานการณ์โควิดด้วยใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อยนะก็บอกเขาอย่างนี้
แต่ไม่คิดว่ามันจะมาโดนแบบรถแบบระเบิดไฟคอกอะไรแบบนี้พี่ นายวรพงษ์เสริมทรงนะคะพี่เขยนางสาวปรางทองแล้วก็มีศักดิ์เป็นลุงของน้องเมษาบอกว่าวันนั้นน่ะเขานี่
แหละเป็นคนขับรถไปส่งทั้งสองคนขึ้นรถทัวร์ยังบอกอยู่เลยว่าเออกลับวันอื่นไหมแต่นางสาวปรางทองบอกว่ายังไงก็ต้องกลับวันนี้เพราะจะไปจัดงานวันเกิดให้กับน้องเมษาเขาก็เลยยอมไปส่งค่ะแล้วตอนแรกก็ยังแนะนำด้วยนะบอกว่าเออนั่งรถทัวร์บริษัทอื่นไหม นางสาวปรางทองก็บอกว่าไม่ เป็นไร บริษัทนี้แหละ เพราะว่า เขาเชื่อถือ ไคือ คือของสี่ศูนย์เจ็ดเนี่ยอาจารย์ครับถ้าถ้า ถ้าเขาถ้า เกิดเขาไม่มารับเขาหรือว่าเขาเดินทางคนเดียวเขาอะด้ ปลอดภัย
มีแต่อยากกลับอย่างเดียวครับคือผมห้ามแล้ววันที่จะมาส่งนะผมกินเหล้าเมาด้วยนะ ผมก็ ทั้งกวนตำรวจทั้งอะไรผมก็ต้องมาส่งเขาประมาณเนี่ย ใช่ใช่ทั้งยายแก่แต่ยายเท่าว่ามันดึกมันค่ำแล้วอ้ายว่าผมเนี่ยพี่ไอ้มึงก็กินเหล้าเพราะว่าผมเขาเป็นน้องเมียเขาพี่ไปส่งหนูหน่อยก็บังคับผมมาส่ง
ชีวิตห้าศพนะฮะ วันนี้นางสาวรัฐแสงทองเป็นแม่ของนางสาวกุลยา ค่ะ
อายุยี่สิบแปดปีชื่อเล่นชื่อหวานนะฮะเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
นี่ฮะ นั่งคุยกับคุณติผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
มาจากอุดรธานีค่ะบอกว่ามาติดต่อรับศพลูกสาวที่นิติเวช
โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่นแต่ยังไม่สามารถนำศพออกมาได้
มายืนยันตัวตนกันก่อน ครับ นางสาวรัฐบอกว่า ก็คือวันที่สิบเก้าอะค่ะ
เชื่อว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคงไม่มีสัญญาณอะไรดังเลยนะฮะ
ในการแจ้งเตือนความปลอดภัยที่รถมีเหตุเพลิงไหม้ไฟลุกไหม้

คุณยายอายุเจ็ดสิบแล้วชื่อคุณยายพันธุ์นะครับ บอกว่าวันนี้แม่กับพี่ชายของสุกัลยาเนี่ยไปติดต่อขอรับศพที่ขอนแก่น ส่วนญาติทางฝั่ง
อุดรธานีก็เตรียมพิธีจัด รอรับศพอยู่ที่บ้าน
แต่สุดท้ายเนี่ยศพยังไม่ได้ออกนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุ หลานสาวก็คือหวานหรือว่านางสาวสุกรยาบอกกับยาย
บอกว่าเนี่ยญาติชวนให้ไปทำงานทาสี เดี๋ยวจะไปสิบแปดเมษายน
ไปหลังสงคราน พอเช้าสิบสามเมษายนยายบอกยายได้ข่าวเรื่องรถทัวร์
เกิดไฟไหม้เกิดอุบัติเหตุ ก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นหลานสาวนะ
จนกระทั่งเขามีการแจ้งข่าวแจ้งเหตุกัน ก็มามั่นใจว่าเป็นศพหลานสาว
เพราะว่าที่ศพเนี่ยมีสร้อยคอสแตนเลสที่หลานสาวสวมประจำอยู่ด้วย
ส่วนสามีที่ไปด้วยกันเนี่ยบาดเจ็บนะฮะสามีของหลานสาว
ขณะเดียวกันมีญาติอีกคนนึงนะครับชื่อนางสาววันนิสา บอกกับเรานะครับ
คือเล่าทั้งน้ำตาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ บอกว่าก่อนเกิดเหตุ สามสี่ วัน
ทาง ผู้ตายเนี่ยก็คือหวานเนี่ย ได้ขอกระเป๋าสะพายสีเหลืองใบนั้นเนี่ย
ราคาสามพันกว่าบาท จากนางสาววันวิสานะ ซึ่งมันน่าแปลกมาก
เพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตนะผู้ตายไม่เคยมาขออะไรจากเธอเลย
เธอก็ยังรออยู่ว่าจะมาเอากระเป๋าตอนไหน นี่ฮะกระเป๋าใบนี้ฮะ ค่ะ อื
เธอบอกว่าหวานเนี่ยมาขอใบนี้ราคาสามพันกว่าบาท
อยู่ด้วยกันมาเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยขออะไรเธอเลย
วันนั้นมาขอเอาไว้แล้วก็ยังไม่ได้ให้ไป รอว่าเมื่อไหร่จะมาเอาจะให้
สุดท้ายก็ไม่ได้มาเอาครับ
น้ำยายเด้อหนูวางสิพอหนูอยู่บ้านแฟนเนาะตอนนั้นเนาะ อยากได้เขาไปเอาน้ำยายบอกยายเปิดประตูให้ กันธรรมดาสงกรานต์นี่ มันสิจัดดอกไม้เทียนออกขันหามาโลด มันสิมีนมมีหยังมันสิซื้อมา มารดน้ำให้ยายให้ยายแต่ว่างวดนี้มันบ่มาเลย
เรายังได้คุยกับหนึ่งในครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ปิ่นแคนวัยยี่สิบสามปีหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าตัวเขาเองก็เป็นคนขับรถทัวร์เหมือนกันนะคะ ลองฟังเขาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยนะคะ คนขับรถนี่คือไม่ไม่พร้อมเท่าไหร่ครับคือทั้งคนขับด้วยทั้ง
ทั้งแบบบริษัทรถด้วยครับคือคือแบบว่าคือ เอาแบบง่ายๆแบบคนพูดกันแบบว่าคือ คือไม่สนใจรถครับ เขาเพิ่งจะเปลี่ยนมาวันที่ยี่สิบห้ามีนา ไม่ใช่ครับเป็นไปไม่ได้ถ้าเปลี่ยนมาใหม่ๆนะคงไม่ใช่ครับ มุมมองครับล้อมันล้อมันโดนกันครับคือคือล้อฝั่งฝั่งมันรั่วยังยังไม่ระเบิดหรอกครับครั้งแรกครับ
อีกเส้นหนึ่งยางมันอ่อนมันรั่ว มันรั่ว
มันทำน้ำหนักมันจะรับอีกล้อหนึ่งครับ

ล้อที่มันรับมันจะมันจะโดนกันไปเรื่อย
ทำให้ยางยางมันจะเกิดไฟได้

ปุ๊บยางอีกเส้นหนึ่งก็ระเบิดครับ

เกิดประกายไฟแล้วครับคนขับน่าจะมาเช็คดูยาง

ที่ดับเพลิงด้วยที่ดับเพลิงน่าจะมีทุกจุด

รักษาตัวหน่อยถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อ

ถ้าเผื่อกูไม่อยู่นี่นะมึงก็รักษาตัวเองด้วยนะ

นี่ในมุมของพ่อเลี้ยงของหนึ่ง

เขาก็เลยวิเคราะห์ว่าสาเหตุมันต้องเป็นแบบนี้
อันนี้ในมุมที่เขาวิเคราะห์นะฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้พิสูจน์หลักฐานไปตรวจแล้วนะฮะ
สภาพรถทัวร์คันที่เกิดเหตุนะครับ
ไฟไหม้จนมีผู้เสียชีวิตห้าศพนะครับ

นี่จักรยงจักรยานที่เขาขนมาด้วยเนี่ย

เสียหายทั้งคันเหลือแต่โครงเหล็กนะครับ
สินค้าบางส่วน

มอเตอร์ไซค์อยู่ที่ชั้นหนึ่งของรถอีกคันหนึ่งด้วย

ทัวร์คันนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ

ค่ะ ตามภาพแบบนี้เลยนะครับ
อยู่ด้านหลังเนี่ยห้าถัง

ลงไปตรวจสอบนะครับไปหาสาเหตุ

พอถอได้ตรวจสอบที่ล้อรถ

ขึ้นไปตรวจบนรถด้วย
แล้วก็สันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ย เชื่อว่าต้นเพลิงน่าจะอยู่ที่ฝั่ง
ล้อหลังฝั่งคนขับนะฮะเพราะฝั่งนี้มีสภาพความเสียหาย
ถูกเพลิงไหม้เยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งสังเกตได้จากสภาพยางที่ถูกไหม้จนหลงเหลือ อยู่แค่ไม่เท่าไหร่
แต่ยังไม่รู้ว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เนี่ยมันเกิดจากเรื่องอะไรนะครับ
แต่ถ้าต้นเพลิงอยู่จากตรงไหนเนี่ย ต้นเพลิงเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ย
คือมันอยู่จากล้อหลังฝั่งคนขับ สาเหตุต้องดูนะครับว่าเกิดจากอะไร
ขณะนี้สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากระบบไฟฟ้าที่ขัดข้องลัดวงจร
หรือว่าระบบเบรกที่อาจติดขัด หรือระบบก๊าซก็ได้หรืออาจจะเกิดจากการวางเพลิงก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนนะครับมีหนึ่งในผู้ที่รอดชีวิตนะครับ
เป็นผู้โดยสารนะครับ วันนี้ไปดูซากรถเหมือนกันนะฮะ
นี่ฮะได้เจอกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ค่ะ
มาเห็นรถที่จอดอยู่ที่สถานีตำรวจเนี่ย หนึ่งในผู้โดยสารที่มาเนี่ยบอกโอ้โห
ไม่คิดว่าจะรอดชีวิตมาได้ เธอบอกโอ้โหเนี่ยฮะ ขนลุกเลยอะ
นั่งอยู่ตรงชั้นล่างกับผู้ชายคนนึงนะครับชั้นล่างของรถนะฮะ
มีเธอกับผู้โดยสารชายในรถเนี่ยมีสิ่งของวางอยู่เยอะมาก
แล้วมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งด้วยอยู่ชั้นล่างนะ
ระหว่างทางได้ยินเสียงยางระเบิดก่อนยางระเบิดเนี่ยได้ยินจากทางฝั่งด้านหลัง
ค่ะ แล้วรถก็สายไปมาแล้วมีไฟไหม้จากหลังรถ
กับผู้โดยสารอีกคนนึงก็พยายามเปิดประตูด้านหลัง
แต่พอเปิดเนี่ยมันมีแสงไฟมันลอดเข้ามา
ต้องปิดเลยนะฮะเหมือนในหนังเลยนะ

ต้องปิดเลยฮะแล้วไปเปิดประตูที่กั้น
ระหว่างห้องโดยสารกับคนขับหวังจะหนีตาย
จังหวัดนั้นจังหวะนั้นเห็นประตูรถฝั่งคนขับเนี่ยเปิดอยู่พอดี
ก็รีบกระโดดลงมา ถึงรอดมาได้
ถ้าฟังจากเธอเนี่ยแสดงว่าฝั่งคนขับเขาก็เปิดประตูลงไปพอดี

กะว่าจะเปิดประตูแล้ววิ่งหนีออกทางนั้นเนี่ย

ต้องปิดเลยนะแสดงว่าด้านในจากด้านหลังมาเนี่ย
ไหม้โอ้โหชั้นล่างกับชั้นสองเนี่ย

ทีมข่าวยังได้พูดคุยนะฮะค่ะ ทีมข่าวยังได้ไปพูดคุยกับญาติของนายรังสรรค์ศรีทาแสงนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บแล้วก็เป็นแฟนของนางสาวสุกัลยาเกรดหอม
หนึ่งในผู้เสียชีวิตด้วยค่ะเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยนายรังสรรค์นั่งเบาะอยู่ชั้นสอง
อยู่ใกล้กับประตูทางลงเลยก็นั่งข้างกันกับแฟนสาวที่เสียชีวิตนะคะ
จังหวะที่เกิดไฟไหม้เขาบอกว่าโอ้โหมันชุนละมุนไปหมดเลยนะ
เพราะว่าคนบนรถเนี่ยก็คือหนีตายกันหมดนะคะวิ่งหนีกันโอละหมาน
นายรังสรรค์อยู่ใกล้ประตูก็พยายามจะดึงแฟนลงจากประตูรถ
แต่แฟนลงไม่ได้เพราะว่ารูปร่างตัวใหญ่อะค่ะก็เลยทำให้เสียชีวิต
เขาก็บอกว่ามันชุลมุนค่ะมันชุลมุนทีนี้ เขาก็วิ่ง
ก็ดึงแฟนเขาลงจากตรงเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆตรงทางลงอะค่ะ
ตรงที่นั่งใกล้ๆทางลงค่ะเขาพยายามดึงแฟนเขา
แต่ทีนี้แฟนเขาตัวใหญ่คือเขาเขาดึงแฟนเขาแฟนเขาไม่ลง

เพราะว่าโดนไฟคลอกเข้าที่หน้าแล้วก็ที่ขา
คุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ทราบชื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้รถทัวร์
ทั้งหมดแล้วนะครับห้าศพนะฮะตอนนี้ชัดเจนแล้ว
สำหรับชื่อกับนามสกุลนะ นี่นะฮะตามภาพนี้เลยนะครับนางสาวสุกัลยาเกตหอมอายุยี่สิบแปดปีนะครับ ค่ะ
นางสาวปรางทองกาล้อมอายุยี่สิบสี่ปี เด็กหญิงปวรรัฐกาล้อมอายุหกขวบ
ลูกสาวนางสาวปรางทองนะฮะนายสหรัฐอ้อมแก้วอายุยี่สิบเอ็ดและนางสาวหนึ่งฤดี
ปิ่นแคนอายุยี่สิบสามนะฮะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยยังต้องรอตรวจเรื่องของดีเอนเอ
ตรวจสอบเรื่องอัตลักษณ์บุคคลนะครับก่อนจะส่งศพให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลกันต่อนะครับ
ว่าใช้เวลาอีกสักประมาณสามวัน ส่วนผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้มีทั้งหมด
คน ตามรายชื่อที่หน้าจอเลยนะครับสิบสองคนนะครับท่านผู้ชมครับผู้บาดเจ็บ มี
ชาวบ้านบอกนะครับ ชาวบ้านบอกกับเรานะฮะนายตรีเทพเกียรติปกรณ์
บอกว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนนะมีคนเท่าคนแก่เล่าให้เขาฟังค่ะบอกเคยมีเหตุรถ
ทัวร์เนี่ยเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตแปดศพ
จนกระทั่งตอนนี้มามีอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง
เป็นรถทัวร์เหมือนกันไฟไหม้มีผู้เสียชีวิตห้าศพ
ตรงจุดเดียวกันเลยลักษณะแบบนี้นะฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
ได้ยินจากผู้เท่าผู้แก่เล่ามาครับว่าเมื่อตอนเป็นทางสองเลนอยู่ตรงนี้นะครับ
เคยมีอุบัติเหตุรถโดยสารเช่นเดียวกันนะครับ

ไม่ทราบว่าเกิดอุบัติเหตุยังไงครับแต่ว่าเบื้องต้นจุดนี้เลยครับ
จุดเดียวกันครับช่วงนี้จะเป็นป่าช้าครับ

ไม่แน่ใจครับเห็นชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่เรามาอย่างนั้นครับ

เชื่อยังไง เพราะว่าอะไรขยายคำว่าเชื่อให้ผมหน่อย อ่า
ก็คือหลายจุดที่ที่ผมไปประสบมาก็เคยเห็น
มันไม่น่าจะเป็นเกิดอุบัติเหตุแต่มันก็เกิดประมาณนี้นะครับ อืม

ภูมิกับการสพบ้านแฮดพันธมตเอกถนอมศักดิ์โสภาบอกว่า
ตอนนี้พอจะทราบสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ต้องรอสรุปจากผู้เชี่ยวชาญก่อนนะฮะ
เดี๋ยวจะให้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยมาตรวจสอบด้วยนะครับ
แต่ล่าสุดนี่ก็คือสรุปออกมาได้แล้วชี้แจงได้ชัดเจนนะคะว่า

สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ

ผู้กำกับการสพบ้านแฮดบอกว่ามันเกิดการขัดข้องที่ระบบเบรกของรถค่ะ

ขัดข้องพอเบรกขัดข้องแล้วเนี่ยเบรกมันก็เลยค้าง
พอเบรกค้างเบรกค้างมันทำให้เกิดความร้อนแล้วยางก็เลยระเบิดขึ้นค่ะ
พอยางระเบิดปุ๊บพวกเศษยางหน้ายางที่มีความร้อน
ทำให้ก๊าซรั่วแล้วก็เลยทำให้ไฟไหม้รถ
นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมไฟถึงลุกลามรวดเร็วแล้วก็ไหม้เยอะขนาดนี้
นี่ค่ะคือสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
จากนี้ไปตำรวจบอกว่าจะตรวจสอบสาเหตุเรื่องการเกิดระบบเบรกขัดข้องว่าทำไมเบรกถึงขัดข้อง
เพราะคนขับบอกเองว่าตรวจสภาพรถแล้วช่วงปลายเดือนมีนาคม
เพิ่งเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมาช่วงก่อนสงกราน
ถ้าตรวจแล้วมันเกิดอะไรทำให้เบรกขัดข้องเดี๋ยวนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนถามกันเยอะนะคะว่า
คือเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนี่แหละคือสาเหตุสำคัญ

ใช่ตำรวจบอกไม่เกี่ยวนะคะ
มอเตอร์ไซค์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เลย
และการนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนรถทัวร์
ขนส่งจังหวัดขอนแก่นยืนยันแล้วนะคะว่าทำได้ค่ะ
ถ้าในรถว่างมีที่เหลือก็จะให้คิดค่าใช้จ่ายประหนึ่งว่าเป็นสัมภาระนะคะ
เบื้องต้นพนักงานขับรถทัวร์ค่ะพนักงานสอบสวนสพบ้านแฮดเนี่ย
ส่งฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดขอนแก่นแล้วแต่เขายื่นขอประกันตัว

ไหนจะเบาะไหนจะอะไรพวกนี้มันก็เป็นเชื้อเพลิงทั้งนั้น

คำถามสำคัญก็คือเอาละอุบัติเหตุมันก็เกิดได้นั่นแหละ
แต่พอเกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยการช่วยเหลือ

ใช่ไหมช่องทางต่างในการที่จะลงจากรถอะไรพวกนี้เนี่ย
หรือการอบพยพผู้โดยสารลงมาเวลาเกิดเพลิงไหม้รถโดยสารเนี่ย

คือหลายคนพูดว่าเรื่องทางออกฉุกเฉินเรื่องอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ
กรณีเกิดเหตุสุดวิสัยแบบนี้มีหรือเปล่า
ล่าสุดนะครับ ก็อย่างผลสรุปที่ท่านผู้ชมฟังไปเนี่ย
แต่ว่านายพัศดีคำคอนอายุสี่สิบแปดปีเป็นคนขับรถทัวร์นะฮะ

คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับ
เดี๋ยวก็จะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนกันต่อไป
ติดต่อขอรับศพก็ต้องรอขั้นตอนจากทางโรงพยาบาลในการตรวจ ดี เอ็น เอ นะฮะ ใช่ค่ะ